คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาไปดูความเหิมเกลิมของวัยรุ่น
ในพื้นที่สำรงใต้จังหวัดสมุทรประการ

ชื่อว่ากลุ่มเด็กมหาวงนะฮะ

แล้วหนึ่งในกลุ่มเด็กมหาวงเนี่ย
ชีวิตที่โรงพยาบาลทำให้กลุ่มเด็กมหาวงไม่พอใจ
ก็ตามไปทำร้ายอีกฝั่งหนึ่งที่รักษาตัวที่โรงพยาบาลเหมือนกัน ค่ะ
แล้วไม่พอใจคุณหมอหญิงและโรงพยาบาลที่รักษาเพื่อนช้าทำให้เพื่อนเขาตาย
ยกพวกไปตะลุมบอลไปต่อยคุณหมอหญิงไปต่อยเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไปทำร้ายคนที่อยู่ในโรงพยาบาลบ้าคลั่งดุเดือดมาก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลสองแห่งภาพแรกที่เห็นเนี่ย
เป็นห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวิพามรามชัยปราการ
วัยรุ่นทั้งหมดเกือบครึ่งร้อยบุกเข้าไปรุมต่อยคุณหมอผู้หญิงครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เวรเปรย์ในห้องฉุกเฉินวัยรุ่นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเด็กมหาวงนะฮะ
รบพอหน้าห้องฉุกเฉินเขาบอกว่าขณะที่คุณหมอหญิงกำลังปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตในคิว
ชื่อจริงคือนายรัชพงศ์วาสนาอายุ ยี่สิบสาม ปี ถูกคนร้ายเป็นคู่อริแทงที่ราวนมแล้วหายปลาร้าบาดเจ็บสาหัส
แต่ว่าคุณหมอไม่สามารถจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้ทำให้เขาเสียชีวิต
ทำให้กลุ่มเพื่อนของในคิวซึ่งเป็นกลุ่มเด็กมหาวงเนี่ยไม่พอใจ
ไปเข้าใจว่าคุณหมอเนี่ยช่วยชีวิตในคิวช้าทำให้เพื่อนเขาต้องตาย แล้วก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก
แล้วก็เข้าไปทำร้ายคุณหมอทำลายทรัพย์สินในโรงพยาบาลแล้วก็แยกย้ายกันหลบหนีไปนะฮะ
หลังจากเหตุการณ์ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลวิพารามชัยประการสงบลงไปไม่นาน
วัยรุ่นกลุ่มนี้คือกลุ่มเด็กมหาวงเนี่ยบุกเข้าไปในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ซึ่งไม่ห่างจากโรงพยาบาลแรกเท่าไหร่เพื่อไปแก้แค้นเพราะรู้ว่าคนที่แทงในคิวเนี่ย

นะฮะเอาไปชมภาพคลิปนี้กันก่อนครับ โอ้อะไรน่ะ ตำรวจมาแล้ว เป็นพฤติกรรมที่สุดจะทนจริงๆนะเ หิมเก ริมนะตำรวจ พยายามตามจับกุมอยู่นะเนี่ยมีเสียงบีบแตรนะคนไข้ก็เต็มไปหมดเหิมเก ริมอะเออ
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นี่คือคลิปวงจรปิดวิ่งเข้าไปแล้ว
แล้วก็มีคลิปอีกมุมหนึ่งที่เห็นเมื่อสักครู่คือชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้
ก็เป็นคลิปที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
นะฮะก็วัยรุ่นเกือบครึ่งร้อยอะฮะขี่รถจักรยานยนต์กันมาไปจอดหน้าห้องฉุกเฉิน
กรูเข้าไปในห้องฉุกเฉินไปทำร้ายคู่อริในห้องฉุกเฉินมันไม่ได้มีแค่คู่อริไง
มันมีคนอื่นที่เขาบาดเจ็บกันอยู่เขาเขาไปรักษาตัวอยู่ ใช่
นะมีคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดกับกรูเข้าไปเอาเก้าอี้ฟาดนะฮะ
เขาเห็นว่าคนที่ทำร้ายในคิวเพื่อนเขาเนี่ยอยู่ที่นี่ก็เลยพากันเข้าไป
มีเอาเก้าอี้ไล่ตีปลาใส่กันอย่างบ้าคลั่งตำรวจเข้ามาแล้วครับ
เหตุวัยรุ่นก็พากันหลบหนีกันไปอะไปฟังเสียงพยาบาลประจำห้องฉุกเฉินที่นี่หน่อยครับ
ก็คือตอนนั้นคนคนเจ็บที่ถูกแทงมารักษาขึ้นวอร์ดไปแล้ว เหลือแต่เพื่อนเขา อ๋ออยู่กับเพื่อนเขา ใช่ขึ้นไปแล้วแต่ทีเนี้ย ใช่ค่ะก็คือเห็น
ใช่เพราะว่าเพื่อนเพื่อนเขาก็มาค่อนข้างหลายคนนะคะ
คือเพื่อนทั้งสองฝ่ายที่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ตีเข้ามาในนี้เลย แล้วก็วิ่ง ใช่ค่ะ แล้วก็ท้าตีกันอยู่ข้างใน
เหตุเกิดนานไหม เหตุเกิดนานไหม ประมาณ ประมาณเกือบ
ตอนนั้นวุ่นวายกันก็เกือบครึ่งชั่วโมง เกือบครึ่งชั่วโมงใช่ค่ะ
ความวุ่นวายเกิดขึ้นครึ่งชั่วโมงในนาทีนั้นที่มาที่ไปอธิบายอีกทีหนึ่งว่า
ทั้งสองกลุ่มเนี่ยเขาเป็นขาใหญ่ย่านสำโรงใต้
เขามีสองกลุ่มนะคือกลุ่มเด็กมหาวงซึ่งในคิวผู้ตายอยู่กลุ่มนี้
นะฮะไปมีเรื่องกันกับกลุ่มของในแจ็คชื่อว่ากลุ่มเด็กซอยโรงเหล็ก
มีปากเสียงกันชกต่อยกันบานปลายไล่แทงกัน
จนทำให้ในคิวเนี่ยซึ่งอยู่กลุ่มเด็กมหาวงอะ
โดนแทงแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลวิพารามชัยประการนะฮะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มของในแจ็คซึ่งเป็นกลุ่มเด็กซอยโรงเหล็ก
มีสองคนถูกแทงบาดเจ็บไปอยู่ที่โรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ที่กลุ่มเด็กมหาวงจะรู้แล้วก็ตามไปล้างแค้นที่นั่น
ตอนนี้ตำรวจทราบตัววัยรุ่นทั้งสองกลุ่มที่ก่อเหตุแล้ว
ก็คิดว่าวันนี้น่าจะตามจับกลุ่มตัวได้ทั้งหมดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เอาให้หนักครับเอาให้จำเลยนะฮะไม่ควรทำแบบนี้
เพราะมันคือโรงพยาบาลนะครับ เดือดร้อนกันทั่วเลยนะ